เมื่อวานนี้ที่เราให้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ที่คนร้ายบุกเดี่ยวไปชิงเงินจากแบงค์ไทยพาณิชย์สาขาบางแวกมาคนเดียว
ใช้เวลาแป๊บเดียวนะครับได้เงินไปสามแสนกว่าบาท
สี่สิบห้าวินาทีค่ะ

ใช่ใจเย็นกดบัตรคิวเดินไปนั่งที่โต๊ะพนักงานธนาคาร
เพราะเดี๋ยวนี้แบงค์เขาก็ไม่ได้เปิดเคาน์เตอร์ปกติด้วย
เขาก็มีโต๊ะมีโต๊ะอะไรเขาก็ช่วยกันรับลูกค้านะ
ตกลงล่าสุดนะครับตำรวจสนสารแดงจับกลุ่มตัวคนร้ายได้แล้วนะครับ
ที่ก่อเหตุชื่อว่านายกฤษดาแก้วกูลอายุสามสิบสามปี
ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุเข้าไปชิงเงินจากธนาคารไทยพาณิชย์สาขาบางแวก
เขตทวีวัฒนากรุงเทพก่อเหตุเมื่อหกมิถุนายนนะครับ
เงินสดไป สามแสนสี่หมื่น บาท
วันนี้ก็พาตัวไปชี้จุดไปทำแผนนะครับ
จับกลุ่มเนี่ยไปจับกลุ่มได้ที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านบางแคร์นะฮะ
ของกลางก็คือปืนเก้ามมที่ใช้ก่อเหตุ
เงินสดจากสามแสนสี่หมื่นบาทนะคุณเขียนมาสอน
เหลือหมื่นเจ็ด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสาม ค่ะ
ทะเบียนบ่อใบไม้นอนหนูแปดสามสามศูนย์พยาวที่ใช้ก่อเหตุ
ขับมาแล้วก็หลบหนีไปนะครับ
พลตำรวจรีอนุรักษ์แตงเกษมรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่า

แกะรอยจากกล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพผู้ต้องหาที่มาก่อเหตุในธนาคาร
มารับบัตรคิวทำทีเข้ามาทำธุรกรรมเหมือนกับลูกค้าทั่วไป
พอถึงคิวก็เดินทางไปที่โต๊ะบริการลูกค้า
หยิบปืนมาขู่พนักงานหญิง
แล้วก็เดินอ้อมไปด้านหลังหยิบเงินจากในลิ้นชัก
จากนั้นเดินไปที่โต๊ะพนักงานอีกโต๊ะหนึ่ง
แล้วก็เปิดลิ้นชักหยิบเงินไป
ใช้ปืนขู่ลูกค้าชายที่มานั่งอยู่ด้วย
ใช้เวลาก่อเหตุทั้งหมดสี่สิบห้าวินาที
ก่อเหตุแล้วก็ออกจากแบงค์ขับรถกระบะหลบหนีไป
ระหว่างทางไปทิ้งเสื้อผ้าที่ใส่ก่อเหตุลงในคลองนะครับ

แล้วก็ไปซ่อนตัวที่คอนโดย่านบางแคร์
ตำรวจก็ไปจับกลุ่มตัวได้
นายกฤษดาผู้ต้องหาสารภาพว่า
เงินที่ได้ไปเนี่ยเอาไปใช้หนี้นอกระบบฮะ
เพราะว่าไปกู้เงินจากแก๊งเงินกู้นอกระบบมา
เอามาทำธุรกิจโทรศัพท์มือถือ

ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุนะ

ก่อนก่อเหตุเดินทางมาดูลาดเหลาแล้วหนึ่งครั้ง
นะฮะเดี๋ยวตำรวจกำลังติดตามตัว
แล้วก็กลุ่มผู้ที่ผู้ต้องหาบอกว่าเอาเงินไปใช้หนี้นะ
เพราะว่าเป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบด้วย
จะได้กวาดล้างกันพร้อมกันไปเลยนะครับ
ตำรวจพาตัวไปชี้จุดทำแผนเนี่ยทั้งหมดห้าจุดนะครับ
ก็คือจุดที่ขับรถมาจากถนนกาญจนาพิเศษมาที่ธนาคาร
จุดที่หน้าธนาคารที่ยืนดูต้นทาง
แล้วก็ทำทีเป็นอ้างกับพนักงานธนาคารว่า
เดี๋ยวผมออกไปก่อนผมลืมบัตรประชาชน
แล้วก็เดินกลับไปที่รถก่อนจะกลับมาที่ธนาคารอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็จุดที่เข้าไปจี้ชิงเงินจากโต๊ะบริการของธนาคารสองจุดนะครับ
เรื่องต้นก็แจ้งข้อหาเรื่องของอาวุธปืนนะครับ
เรื่องของการชิงทรัพย์ เรื่องของการใช้ปืนใช้ยานพานะในการก่อเหตุอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วก็จะขยายผลไปถึงแก๊งเงินกู้นอกระบบด้วย
แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือผู้ที่ขายปืนให้

เดี๋ยวนี้เนี่ยหลายข่าวนะที่บอกว่าซื้อปืนซื้ออะไรแบบนี้ทางอินเทอร์เน็ต
สั่งทางอินเทอร์เน็ตแล้วก็มาใช้ก่อเหตุไม่ฆ่ากันตายก็ลักวิ่งชิงปล้น